มาดูบรรยากาศการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่สองวันนี้นะคะ
ทางฝ่ายค้านเน้นไปที่ประเด็นเศรษฐกิจนะคะ
แล้วก็อยากจะให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนตอบด้วยตัวเอง
ไม่ใช่รัฐมนตรีกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
เพราะว่าฝ่ายค้านมองว่ามันเหมือนกับไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
กลายเป็นการชี้แจงผลงานของรัฐบาลมากกว่า
จมากเนี่ยนะ ท่านยังไหวอยู่ก็ท่านก็ตอบดิท่านเป็นนายกท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ท่านเป็นหัวหน้าเศรษฐกิจ แล้วจะไปอาศัยอะไรกับคนที่ไม่เป็นหัวหน้าเศรษฐกิจ วันนี้นี่ท่านต้องรู้ว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยกฎกติกามารยาทและประเพณีที่เคยปฏิบัติท่านนายกครับ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านอาจจะเพิ่งเข้าสภา
ท่านต้องรู้ว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย

ทำไมถึงต้องชี้แจงหลายกระทรวงครับ

นายกสั่งใครไม่ได้คนเดียวมันเป็นการทำงานบูรณาการ
รถไฟเส้นหนึ่งเนี่ยทำกี่กระทรวงครับ ที่ผ่านมาประชาชนเคยรับรู้รับทราบไหม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมต้องการให้ประชาชนที่อยู่ทางบ้านรับทราบนะครับ
ว่าข้อมูลมันเป็นอย่างไรข้อเท็จจริงมิฉะนั้นก็เข้าใจกันผิดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม
ก็ที่อภิปรายวันนี้นะครับก็มีทั้งเรื่อง การเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนต่างชาติ

การใช้อำนาจขัดหลักนิติธรรมแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้
ที่ฝ่ายค้านเขาได้อภิปรายวันนี้ท่านนายกก็ได้ตอบคำถามนะฮะ

ส่วนความเคลื่อนไหวนอกสภานะครับวันนี้ในทะเบียนพักภูมิใจไทย
ทำหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนรัศดรแจ้งให้ทราบว่ามีสอสออดีตพักอนาคตใหม่เก้าคน
สมัครเข้าเป็นสมาชิกพักภูมิใจไทยเรียบร้อยแล้ว
ทำให้พักภูมิใจไทยมีสอสอรวมขณะนี้หกสิบเอ็ดคน
เป็นพักการเมืองที่มีสอสอมากที่สุดเป็นอันดับสาม
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกว่าทุกคนมาแล้วก็ต้องทำงาน
ไม่ใช่มหาประโยชน์ในบ้านหลังใหม่ย้ำว่าพักภูมิใจไทย
ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินซื้อตัวสอสอ
และไม่ได้ต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีเพิ่มหลังจากมีสอสอในพักเพิ่มนะฮะ

การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ